ผมจะพาไปที่จังหวัดสุโขทัย

เขาบอกว่าเป็นผลไม้มาช่วงวาเลนไทย
แล้วก็ต่อเนื่องมาเดือนนี้เลยทีเดียวนะครับ
ที่จังหวัดสุโขทัยครับคุณผู้ชมครับ
เป็นผลไม้เศรษฐกิจ

บอกว่าชื่อมะยองชิด

เกษตรกรวัยเจ็ดสิบสี่ปีนะฮะ

อำเภอศรีสำรงจังหวัดสุโขทัย

เมื่อกี้ท่านเดินเข้าสวนเข้าไร่

คนมีความสุขอยู่ในสวนผลไม้แบบนี้นะครับ
สูดอากาศยามเช้าโอโซนดีแบบนี้นะครับ

ลุงบุญช่วยได้แบ่งพื้นที่นะครับในเนื้อที่สิบห้าไร่
จากทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่ มาปลูกมะยงชิด หรือว่ามะปรางหวานนะฮะ
ผลไม้เศรษฐกิจของพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
พร้อมทั้งพัฒนาสวนเกษตรให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรต้นแบบอีกด้วย
ลุงบุญช่วยเล่าว่าลงมือทำสวนเกษตรมาตั้งแต่เมื่อสิบปีก่อน
และได้ศึกษาเรื่องการปลูกมะยงชิด
โดยหาสายพันธุ์มาจากจังหวัดนครนายก
และติดตั้งระบบสปิงเกอร์รถน้ำในสวนมะยงชิด
เพื่อให้จ่ายน้ำได้มากและครอบคลุมพื้นที่กว้าง

โดยมะยงชิดเป็นพืชเป็นผลไม้ที่ชอบอากาศเย็น
และในปีนี้ก็ออกดอกเป็นจำนวนมาก
แต่กลับไม่ติดผลเนื่องจากอากาศหนาวเย็นกว่าปกติครับ
ปีนี้รู้สึกว่าแย่มันมันคือมัน

ก็บางต้นที่ติดได้ก็ใช้หลอดไฟติดบ้างอะไรบ้าง
ก็พอเรียกว่าพอมีให้ลูกหลานทานได้ครับ
เพราะมะปรางนี่เป็นพืชที่ต้องการอากาศหนาวครับ
ถ้าไม่หนาวไงไม่มีออกนอกฤดูหนาวได้ครับ
เพราะความสัมผัสกับความหนาวของมะปรางเนี่ย

ลุงบุญช่วยยังบอกอีกว่าปีที่แล้วปลูกมะยงชิดแค่หกไร่นะครับ
เก็บผลผลิตขายได้ไร่ละ ห้าหมื่น บาทครับ
จึงมีรายได้ประมาณสามแสนบาท
มาปีนี้ครับลุงบอกว่างั้นต้องขยาย
ขยายเนื้อที่ทันทีครับเพื่อปลูกมะยงชิดอีกสิบห้าไร่นะครับ

นอกจากนี้ยังได้ทำกิ่งพันธุ์ขายอีกด้วย
ซึ่งก็มียอดสั่งจองเข้ามามากกว่า ห้าร้อย ต้น

มะยงชิดนะครับเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมในตลาด
เนื่องจากมีผลขนาดใหญ่และว่าเปลือกบาง
เม็ดลีบเล็กเนื้อแน่นและรสชาติหวานอมเปรี้ยว
ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของผลไม้ชนิดนี้
ประกอบกับผลสุกก็มีสีสันสะดุดตา

โอ้โหคุณลุงบอกว่าหกไร่ในสามแสนนะครับครับ
อนาคตถ้าบอกว่าสิบห้าไร่ถ้าออกดอกออกผลนะครับ

โอ้โ ฮ ครับอ้ อ ๆๆค่ะ ๆ ปีนึง นะครับเฉลี่ยนะครับ

นี่ไปโผล่ที่จังหวัดสุโขทัย

ล่างภาคกลางตอนบนอากาศก็จะเย็นช่วงหน้าหนาวเนอะ

มีรสหวานอมเปรี้ยวนิด

ลอยแก้วก็ได้ใช่ไหม ใช่ใช่ทำได้หลายอย่างอร่อย